นางบอกว่าทำเป็นไปทางคน

ฉันเจอเขาเมื่อวานงานนี่

ฉันสงสารไปเลยอะพี่มะตูมขอโทษค่ะ

เอาฉันไม่ถามเรื่องดราม่าก็จะถามเรื่องแฟนบอกมากับแม่
เอาจริงนางหล่อนะถ้านางแต่งเป็นผู้ชายดีนะพี่มะตูม

ที่เคยตีกับปูปยานางบอกว่าเหี่ยไปแล้วจ้าเออตอนนี้ได้บี้กุ๊บกิ๊บมาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เด้อไปมูเต
มาด้วยเออไปฟังสัมภาษณ์ทั้งเรื่องทรงผมเรื่องแฟนแล้วก็เรื่องบี้เนี่ยแหละ
ค่ะมูเตลูด้วยเออทุกเรื่องเลยจ้า เลื่อนไอจีไปดูเจอน้องในแบบพม่าน้องไป

เราชอบแล้วแน็กก็แบบผมยาวอะไรอย่างนี้

อื้มมมมมมมีคุยสนุกไปคำครับ

ธุรกิจก็ยังอยู่เหมือนเดิม อ๋อ

เพราะว่ากำลังจะบุกไปตลาดจีนนะครับ

ล่าสุดไปไปไปรอห้าครับไปกับกิฟบี้ครับผม